มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างนะครับ
จันจิจันจิราหรือว่าแฟนมาริโอนั่นเอง
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยหมดสัญญาโบกมือบ๊ายบายกันไปกับค่ายเวิร์คพอยต์นะคะ

แต่ว่าลาแล้วจะไปไหนหลายคนก็เลยมองว่าหนุ่มโอ้ดึงเข้าค่ายตัวเองหรือเปล่า
มาทำงานกับบอสคลาสนานสามปีจริงหรือเปล่ากับการเซ็นสัญญานะคะ

หมดสัญญาทางเวิร์คพอยท์แล้ว แล้วก็มันเว้นว่างไว้สักพั

ก็เลยโอเคได้ลองเซ็นกับทางช่องบอร์ดค่ะ

ทาง entertain ในเรื่องรายการมากกว่า
ก็คือจะไม่ได้แบบว่ามีมีมากพอ

ก็จะมีผู้ใหญ่คนอื่นก็ได้เล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เดินหน้าต่อไป
ผู้ใหญ่เขาเข้าใจค่ะก็คือมันหมดสัญญาพอดี

พี่โอไม่ยุ่งไม่ได้ยุ่งอะไรตรงนี้เลยอะค่ะ

ไม่ได้แบบไม่ได้เกี่ยวกับพี่โอเลย

ไม่นะยังไม่มียังไม่มีค่ะ

แต่ว่าละครต่อจากนี้ไปก็ต้องรอจับตาเธอด้วยแล้วกันนะคะ
ว่าจะมาในบทบาทนางร้ายหรือจะเป็นนางเอกนะคะ
แต่ว่าเป็นนางร้ายแต่ก็เป็นนางร้ายแบบน่ารักเนาะ